เรื่องเกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยของคุณผู้ชม
จริงไม่ใช่ข่าวที่มันเคยเป็นประเด็นไปก่อนหน้านี้นะ
แต่จะให้ดูวิธีการที่ศรีภรรยาบังคับ

บอกให้สามีทำก่อนจะออกจากบ้าน

บางคนนี้บอกให้สามีต้องพกทะเบียนสมรสติดตัวไปด้วยนะ

ทำที่ไหนอะคะแบบนี้ดิฉันอยากจะทำบ้าง
ให้สามีคุณแขวนติดตัวไปด้วยเหรอ

ล่ะ ทำเป็นสร้อยแล้วอันนี้เป็น ทะเบียนสมรส เออ จะได้ห้อย คอ

เป็นการพกทะเบียนสมรสติดตัว

ทนายกลัวเมียออกจากแก๊งเราไปเลยแฮชแท็กทหารไทย
เขาก็แซวกันนะนะ เออค่ะน่ารักน่ารัก
นอกจากนั้นคุณผู้ชมดิฉันไปเห็นนักแสดงคนนี้นี่ก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
คุณใหม่สุคลธวา ประกาศศักดาเลยเมียหลวงยืนหนึ่งเออ
คือโพสต์ภาพนั่งอยู่ในรถหรูของสามีดีเจต้นนี่แหละค่ะ
เขียนแคปชั่นแหมแคปชั่นก็แรงใช้เล่นบอกว่ารถเมียนั่งไม่ใช่รถเมียน้อย
ชัดนะคะที่นั่งเมียไม่ใช่ที่นั่งอึง
งานนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนก็เลยสงสัยไงว่าเอ๊ะคุณใหม่เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
แล้วเนี่ยดิฉันก็ดูไอจีของคุณใหม่คือล่าสุดก็มีโพสต์ด้วยเหมือนกัน
เป็นรถเนี่ยแล้วก็พ่นสีข้างรถเนี่ยนะเขียนว่ารักเมีย
แคปชั่นก็คือยุคนี้มันต้องแบบนี้ประกาศให้รู้กันเลย
จะได้ไม่มีใครกล้ามานั่งทับที่ของเมีย
ใครยังนั่งอีกก็ไม่รู้จะสัญหาเอาคำไหนมาด่าละค่ะ
แฮชแท็กทีมเมียหลวงต้องโทรไปถามหน่อยสิ
พี่ใหม่เกิดอะไรขึ้นมันเกิดประเด็นอะไรในครอบครัวหรือเปล่า

คือเราไม่รู้หรอกค่ะว่าฝั่งไหนอะเขาถูกเขาผิดหรือเขามีเหตุผลอะไรจำเป็นของใคร แต่ทีเนี้ยในฐานะที่เราเป็นภรรยาเรา ก็ไม่ชอบคำสร้อยต่อมา ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่าภรรยาหลวงภรรยาน้อยเราไม่ชอบคำว่าหลวงหรือน้อยอยู่แล้ว
เราขอใช้คำว่าภรรยาก็คือเท่านั้นจบ แต่ทีเนี้ยพอเวลาเรา
เราเราเห็นข่าวเราก็จะรู้สึกว่าอินแล้วก็ระแวงแล้วก็หลอนไปเองทั้งที่พี่ต้นเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเขาก็ ทำงานหาเงิน ทำงานหนัก ค่ะ ค่ะ

นี่คือพี่ใหม่บอกจริงไม่ได้มีอะไร

เพราะว่าตอนนี้ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นน้องชีนะวัยสามเดือนกำลังน่ารักอยู่เลยนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นดาราที่ออกมาโพสต์แรงเหมือนกันนะ
อีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งถือว่าอยู่ในตำแหน่งภรรยาเหมือนกัน
ก็คือคุณเอลซี่ภรรยาของคุณตั๊กบริบูรณ์
คลิปสุดฮาประกาศความเป็นเจ้าของด้วยการสกรีนทะเบียนสมรส
ทำเป็นสร้อยห้อยไงคุณแน่เหมือนที่ผมบอก
เป็นสร้อยห้อยเลยพร้อมกับนำทะเบียนสมรสที่ขยายขนาดใหญ่
ติดข้างประตูรถยนต์เลยให้รู้ชัดกันไปเลย
แล้วก็ทำสร้อยห้อยแขวนไว้ให้กับคุณสามีคุณตั๊กเลย
โดยระบุว่าไม่ต้องไปไหนกันแล้วล่ะ
ประกาศความเป็นเจ้าของให้เห็นชัดตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยเลยทีเดียว
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันนะฮะ ไอไปส่งไอไปส่ง รักรัก ไม่เป็นไรไอ ช่วยด้วย ไม่เป็นไรเมีย กลับเข้ามาในบ้านเถอะ เดี๋ยวไปแป๊บเดียวเองเมีย โอ้โห เสียใจดิเมียจ๋า มันใหญ่ไปปะเนี่ยเมีย ดีใจเลยสิ ไม่ใหญ่นี่มันไซส์พอดี โอ้โห อ่านะฮะ
อันนี้ก็เป็นกรณีคู่นี้คู่ของคุณตั๊กนะครับ
ใช่ค่ะปิดท้ายกันค่ะเมียหลวงยืนหนึ่งคุณธัญญาธัญเรศ
คือเขาเข้าใจคุณธัญญาก็ติดตามข่าวโลกสองใบของนายตำรวจไง
กรณีภรรยาถือทะเบียนสมรสบุกกลางงานแต่ง
ปรากฏว่าคุณธัญญาก็ให้กำลังใจนะ
โทรคุยกันเลยเขาบอกว่าโทรคุยกันเลย
คุณธัญญาต่อสายตรงถึงภรรยาหลวงชาวชัยนาฏเลย
พูดคุยและให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าเธอมีสติดีมากนะฮะ
แล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะฮะ
ถูกต้องค่ะก็เลยฝ่ายทางฝ่ายเมียหลวงที่โชว์ทะเบียนสมรสเนี่ยนะคะ
ก็เลยโพสต์ขอบคุณบอกว่าขอบคุณพี่ธัญญามาก
ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้รับกำลังใจจากดาราดังในดวงใจ
ครับแล้วก็ตัวภรรยาหลวงเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับสามีเลย
ก็บอกว่าสามีก็อายไปทั้งประเทศเหมือนกัน
ส่วนจะให้อภัยหรือไม่ก็ถ้ารอสามีกลับมาบ้านก่อน
ก็ต้องคุยกันข้อตกลงจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ของคุณธัญญาเห็นบอกว่าตอนนี้เปิดช่องยูทูปด้วย
เขาบอกว่าเป็นช่องสำหรับทีมเมียหลวงเอาเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ